คุณผู้ชมพาไปดูชาวบ้านแห่งานบุญยกฉัตรพระธาตุข้าวเปลือกกันหน่อยนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในลุ่มน้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชร
แถมงานนี้ยังมีการไปส่องหาเลขเด็ดกันด้วย ครับ
บรรยากาศภายในวัดทุ่งสนุ่นรัตนารามอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
ก็คึกคักไปด้วยชาวบ้านหลายร้อยคนละค่ะที่แห่ไปร่วมพิธีบวงสรวง
อัญเชิญฉัตรทองขึ้นสู่ยอดพระธาตุข้าวเปลือกที่มีความสูงกว่า ยี่สิบแปด เมตร
โดยพระธาตุข้าวเปลือกสร้างจากรวงข้าวที่ชาวบ้านได้ร่วมกันปลูก
แล้วก็เก็บเกี่ยวในพื้นที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ชาวบ้านเชื่อว่าการร่วมพิธีครั้งนี้จะนำพาความโชคดีมาให้
ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภค้าขายแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงาน
นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีบวงสวงยังพากันไปส่องเลขเด็ด

ส่องจากหัวหมูค่ะนี่แหละ
หัวหมูเขาจะมีการสลักตัวเลขไว้ที่หูอะค่ะ
ก็ไปส่องเลขเด็ดกันไปได้เลขกันนะคะ
คุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะว่าเลขอะไรกันบ้าง
จากหัวหมูแล้วก็ไปดูกันที่ก้านทูบนะคะ
เขานับได้สองร้อยสิบเอ็ดดอก
เขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าจะให้โชคด้วยนะคะ
ก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่หวังรับโชคลาภกันไป
พระมหาอภิชาติกิตติวรัญญูเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม
บอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง หนึ่ง มีนาคม
ทางวัดจะจัดงานประจำปีต่อเนื่องเป็นปีที่สิบสอง
ภายใต้ชื่องานบุญภเวทฟังเทศมหาชาติ
เป็นเทศกาลงานบุญงานใหญ่ที่สุดในกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยอีสานด้าน
ล้านช้างนะคะแห่งลุ่มแม่น้ำปิงด้วย